เหนือใต้ออกตก

จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตรที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตา
อาชีพไม่เหมือนใคร
ตื่นตาเปิดใจแล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา
โอ้โหไทยแลนด์
สวัสดีค่ะตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันใบตองรัชตะวันโภชนุกูลค่ะ
สวัสดีค่ะ
สุราชทั้งทีก็พลาดไม่ได้ที่จะแวะมาไหว้สารเจ้าพ่อหลักเมือง
เพื่อเอาเลิกเอาชัยก่อนจะไปผจญภัยเที่ยวชมธรรมชาติกันค่ะ
ตัวเมืองสุราธานีเป็นอีกหนึ่งเมืองที่มีเสน่ห์มากเพราะมีแม่น้ำตาปีไหลผ่านกลางเมือง
มีลมเย็นมีบรรยากาศสบายและของกินเต็มไปหมด
ถ้ามีเวลามีโอกาสใบตองแนะนำเลยว่า

โอ้โหไทยแลนด์
ตอนนี้ใบตองอยู่ที่เขื่อนเชี่ยวหลานจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เขื่อนเชี่ยวหลานหรือเขื่อน
ชประพาเป็นเขื่อนอเนกประสงค์ที่เป็นทั้งแหล่งเก็บน้ำขนาดใหญ่
สำหรับพื้นที่ทำการเกษตรนับแสนไร่รอบบริเวณนี้
รวมไปถึงเป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าขนาดใหญ่ทางภาคใต้อีกด้วยค่ะ
เขื่อนแห่งนี้ได้รับพระราชทานนามว่าเขื่อนรัชประภาแปลว่าแสงสว่างแห่งราชอาณาจักร
ใช้เวลาก่อสร้างถึงห้าปีเลยค่ะ
หลังจากเปิดใช้งานที่นี่ก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของสุราษฎร์ธานี
ด้วยสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยภูเขาหินปูนน้อยใหญ่ที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมา
จนได้รับฉายาว่ากุ้ยลินเมืองไทยค่ะ
เขื่อนเชี่ยวหลานเนี่ยนะคะได้รับฉายาว่าเป็นกุ้ยหลินเมืองไทย
แต่ว่าจะมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวใบตองพาไปหาคำตอบกันค่ะ
แบบนี้นี่แหละค่ะทำให้ที่นี่ถูกขนานนามว่าเป็นกุ้ยลินเมืองไทยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินแล้วก็แลนด์มาร์คสำคัญของเขื่อนเชี่ยวหลานแห่งนี้นะคะ
เพราะนี่คือเขาสามเกลอค่ะสวยมากสุดยอดจริงเลยนะคะ
นี่แหละค่ะถึงทำให้ที่นี่ได้รับการขนานนามว่าเป็นกุ้ยลินเมืองไทยค่ะ
เขาสามเกลอก็คือยอดเขาหินปูนเล็กสามลูกที่โผล่พ้นพื้นน้ำขึ้นมา
ถือเป็นประตูต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาภายในเขื่อนเชี่ยวหลานแห่งนี้เลยล่ะค่ะ
เรียกว่าใครที่นั่งเรือเข้ามาเที่ยวในเขื่อนแล้วไม่ได้แวะมา
เขาสามเกอก็ถือว่ายังมาไม่ถึงเขื่อนเชี่ยวหลานนี้กันนะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญไฮไลท์ที่เราต้องมาถ้าเกิดว่ามาเที่ยวเขื่อนเชี่ยวหลานแห่งนี้
นี่คือน้ำตกบางหอยค่ะ เป็นน้ำตกที่ไหลลงมาบรรจบกับน้ำในเขื่อนพอดีเลย
แต่ถ้าเกิดเราลัดเลาะเข้าไปข้างใน เราจะเห็นว่าน้ำตกมีความสูงชันกว่า สิบ สิบ เมตรเลยค่ะ
ทำให้ที่นี่นะคะ กลายเป็นจุดสังเกตได้ว่า น้ำในเขื่อนเชี่ยวหลานแห่งนี้
มีต้นน้ำมาจากน้ำตกแห่งนี้ด้วยค่ะ
สำหรับน้ำตกบางหอยนี้เป็นจุดท่องเที่ยวจุดสุดท้าย
สำหรับการนั่งเรือชมวิวชมบรรยากาศภายในเขื่อนแห่งนี้
เพราะถือเป็นจุดที่อยู่ลึกเข้ามาจากท่าเรือที่สันเขื่อนค่อนข้างไกล
แต่ถ้าใครมีเวลามีโอกาสก็อยากให้ลองแวะเข้ามาดูสักครั้งนะคะ
เพราะมีน้ำตกไม่กี่แห่งในเมืองไทยและในโลก
ที่เราจะได้เห็นน้ำตกไหลลงบนผืนน้ำกว้างๆแบบนี้
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง Unseen Thailand เลยทีเดียว
มีทั้งแบบเช่าเรือนั่งชมวิวอย่างเดียว
หลานแห่งนี้มีที่พักให้บริการหลายแห่งหลายราคามากเลยค่ะ
เรียกว่ารองรับนักท่องเที่ยวทุกกลุ่ม
ที่พักแต่ละแห่งก็จะมีกิจกรรมมากมายไว้คอยบริการ
ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมที่พักของใบตองวันนี้นะคะแพร่ภูผาวารีค่ะ
วันพักผ่อนสบายๆของใบตองแบบเนี้ย

อะไรสนุกๆที่นี่กัน

ดูสิว่าลีลาการพายของใบตองเนี่ย

กิจกรรมยอดนิยมของที่นี่ค่ะทางรีสอร์ทได้วางทุนไว้ด้านหน้ารีสอร์ท
สำหรับมือใหม่หัดพายอย่างใบตองแล้วก็ได้รับคำแนะนำว่าอย่าพายเกินทุ่นค่ะ
เพราะยิ่งพายไกลฝั่งออกไปกระแสลมกระแสน้ำจะแรงขึ้น
จนเราหมดแรงจะพายกลับเข้าฝั่ง ส่วนคนที่ขี้เกียจพาย
เขาก็ยังมีเรือถีบไว้ให้บริการถีบเรือชิวชมวิวสวยก็เก๋เช่นกันนะคะ
และเมื่อพายเรือจนเหนื่อยแสงตะวันเริ่มคล้อย
ใบตองก็ขอทำอีกหนึ่งกิจกรรมสุดท้ายก่อนหมดวันนั่นก็คือการกระโดดน้ำค่ะ
การได้ทิ้งตัวลงน้ำปล่อยความคิดให้จมดิ่ง
แล้วให้กระแสน้ำโอบอุ้มเราไว้ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้
ก็ถือเป็นการใช้เวลาช่วงแสงสุดท้ายของวันที่คุ้มค่ามากเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โหไทยแลนด์
คุณผู้ชมคะใบตองมีความสุขมากแล้วก็ประทับใจมาก
สำหรับการได้เดินทางมาที่เที่ยวแห่งนี้นั่นก็คือเขื่อนเชี่ยวหลานนั่นเองค่ะ
เราได้เห็นความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่ถูกรังสรรค์ขึ้นมา
ไม่ว่าจะเป็นความกว้างใหญ่ภายศาลของสายน้ำที่ไกลสุดลูกหูลูกตา
รวมไปถึงน้ำตกเย็นที่ไหลลงมาเป็นความธรรมชาติที่มันสวยงามอย่างบอกไม่ถูกเลย
ถ้าคุณไม่ได้มาสัมผัสด้วยตัวเองลองไปพายเรือลองไปทิ้งตัวลงในน้ำ
ความกังวลทุกอย่างลงไปค่ะแล้วคุณจะได้พบกับความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ

ช่วงหน้าห้ามพลาด ใบตองจะพาไปล่องแพคลองแสงกับวิวอลังการสะพานแขวนเขารูปหัวใจ
จุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งก็จะ เป็นการต้มน้ำร้อนกับกระบอกไม้ไผ่ครับ ค่ะ
แล้วชิมอาหารใต้พื้นถิ่นหากิน
ยากอย่างข้าวหลามปลายยอกสักครู่ค่ะ